คุณผู้ชมค่ะมาดูกันต่อที่เรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ปเดตสถานการณ์โควิดในวงการบันเทิง
หลายคนเนี่ยมีการรักษาตัวแล้วก็หายแล้วกลับบ้านได้แล้วนะคะ
อย่างเมื่อวานนี้ค่ะที่น้าเอ๋ภรรยาของนักคอมนะคะ
รวมไปถึงอาต้อยเศรษฐาก็ได้กลับบ้านแล้วนั่นเองค่ะ
สำหรับดาราที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะหนึ่งคนเนี่ยคือนักร้องหนุ่มเต้วิสรัตเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลมากว่าสองวันแล้วนะคะ
ผลตรวจของคุณพ่อคุณแม่ก็ทราบว่าติดเชื้อด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนที่เหลือที่ติดไปก่อนหน้านี้นะคะตอนนี้ทยอยหายป่วยแล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงจากค่ายกันตนาทั้งสามคนนะคะรวมไปถึงดีเจบุดด้าดาราสาวเชอรีนะคะเป๋าวริศกวางเดอะเฟสและล่าสุดค่ะเจสันยังค่ะ
โดยขณะนี้เหลือดาราที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทั้งสิ้นเจ็ดคนและหายแล้วทั้งหมดสามสิบแปดคนนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะท่ามกลางสถานการณ์การระบาดของโควิดในรอบนี้เนี่ยมีกำลังใจจากคนบันเทิงที่ส่งให้บุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานอย่างหนักหลายคนเลยนะคะ
อย่างคนแรกของนี่ก็คือพี่ก้องสหรัฐค่ะพี่ก้องเนี่ยตั้งใจอัดคลิปส่งความห่วงใยและกำลังใจไปให้กับคุณหมอคุณพยาบาลรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆคน
ก้องบอกว่าขอให้ทุกท่านมีกำลังกายกำลังใจในการช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยให้ปลอดภัยไปฟังเสียงพี่ก้องกันหน่อยค่ะ
วันนี้อยากจะมาอวยพรให้ทุกคนมีกำลังกาย มีกำลังใจในการที่จะรักษาพี่น้องชาวไทยที่กำลังป่วยเป็นโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ
อยากจะอวยพรให้ทุกคนรอดพ้นจากการติดเชื้อโควิด แล้วก็มีกำลังใจที่ดีในการที่จะรักษาคนป่วยต่อไปนะครับ
วันนี้มาให้กำลังใจแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกันนะครับขอบคุณมากครับ

ใช่แล้วค่ะอีกคนนึงที่ก็ส่งกำลังใจให้เหมือนกันนั่นก็คือพี่นุ้ยเชิญยิ้มค่ะ
เรามีโอกาสได้วีดีโอคอลคุยกับพี่นุ้ยนะคะพี่นุ้ยบอกว่ารอบนี้โอ้โหมันหนักหนาสาหัสสากันเหลือเกิน
พี่น้องคนไทยต้องลำบากกันทั่วหน้าตอนนี้ก็พยายามดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดแล้วก็ขอเป็นกำลังใจเล็กๆถึงพี่น้องคนไทยทุกๆคนขอให้วิกฤตรอบนี้เราผ่านไปได้ด้วยกันค่ะ
เราผ่านมาตั้งหลายวิกฤตแล้วเนาะ จะมาตายเพราะโควิดกันอีกไม่ได้แล้ว ช่วยกันนะครับหนึ่งก็ผ่านมาแล้วสองก็ผ่านมาแล้วสามถึง ย้อนจะหนักหน่วงหน่อยก็ ต้องสู้ให้มันผ่านพ้นไปให้ได้ค่ะอืม อืม ค่ะ อืม
นาทีนี้เนี่ยนอกจากการดูแลตัวเองในเบื้องต้นแล้ว
สิ่งสำคัญก็คือกำลังใจจากคนที่เรารัก
กำลังใจจากคนรอบข้างรวมไปถึงกำลังใจจากสังคม

นี่พี่แจ๊คโฟนอินคุยกันเองเลยนะจ๊ะ
วีดีโอคอลหากันเลยนะ